จะเลือกทานไข่เค็มต้องทานไข่เค็มที่เป็นยาอายุวัฒนะด้วย

เป็นไข่เค็มชายาแต่ว่าพัฒนาด้วยสูตรสมุนไพร
เป็นยาอายุวัฒนะได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
นี่แหละครับเป็นการสาธิตทำไข่เค็มสูตรอายุวัฒนะ

โดยการใช้สมุนไพรกระทือแดง
นักศึกษาเขาสาธิตให้ดูแบบนี้ เออนะฮะ งงเลยกระทือแดง
เป็นของนักศึกษามหาวิทยาลัยชีวิต
สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนจังหวัดสุราธานีนะครับ
ซึ่งได้ค้นหาสมุนไพรรอบตัวก่อนค้นข้อมูลในโลกออนไลน์ว่ามี
สรรพคุณทางยาช่วยเสริมสร้างอายุวัฒนะนะครับ

เริ่มจากการนำสมุนไพรกระทือแดงมาบดให้ละเอียด
นำไปผสมในดินจอมปลวกแล้วก็คลุกให้เหลวพอประมาณด้วยน้ำด่าง
ที่ได้จากการนำขี้เท่าของงวงต้นตาลตะโนด
นำไปพอกไข่เป็ดหรือไข่ไก่ไว้นะครับ
ก็ใช้เวลาในการพอกในการหมักนานกว่าปกติ

ก็จะได้ไข่เค็มที่มีกลิ่นของสมุนไพร
ที่เขาซึมซับเข้าไปในเนื้อ ไข่โดย เฉพาะถึงไข่แดง โอ้โ ฮ

แล้วก็มีไข่ขาวที่ไม่เค็มจัดอันนี้อร่อยนะฮะ
แล้วก็เหนียวนุ่มกว่าแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ
เนื่องจากไม่ได้ผสมน้ำเกลือที่มีโซเดียมคลอไลน์
เพราะเป็นสมุนไพรล้วนนี่คุณ
ด้านของสาธารณสุขอำเภอชายาคือนายสัมพันธ์กลิ่นนาค
ซึ่งเป็นผู้จัดการศึกษาชุมชนก็ให้นักศึกษากลุ่มนี้นะครับ
บอกว่าได้พัฒนาสิ่งที่มีในชุมชน
สอดคล้องกับการดูแลสุขภาพจึงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีไข่เค็มดองน้ำด่างที่ไม่ใช่เกลือ
รวมทั้งไข่เค็มสมุนไพรชนิดต่างออกมา
และมีสรรพคุณทางยาสร้างความพึงพอใจให้กับผู้บริโภค
แต่คราวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไข่เค็มเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ
เป็นไข่เค็มอายุวัฒนะยังอยู่ระหว่างการทดลอง
เพื่อนำไปสู่การรับรองสรรพคุณของไข่เค็มอายุวัฒนะ
จากกระทือแดงในอนาคตด้วยนะครับ
กระสือแดงนี่ภาคเหนือเขามีชื่อเรียกอีก
หลายชื่อนะคะชื่อเฮียงแดงแฮวดำกะแวน

ใช่ค่ะแล้วก็สรรพคุณที่เขาใช้ได้ทั้งต้นนะ
เขาบอกว่าลำต้นใช้เป็นยาเจริญอาหาร
ใบใช้เป็นยาขับเลือดเน่าในเรือนไฟ
ส่วนดอกใช้แก้ไขเรื้อรังเกี่ยวกับการผอมแห้งแรงน้อย

ส่วนเง่าใช้ปัญญาขัดขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียด
บำรุงธาตุขับปัสสาวะและเสมหะเป็นพิษ